เรื่องราวของเจ้าตัวประหลาดตัวนี้
มันบุกเข้าไปในกรงนกแล้วสุดท้าย

มันมีกี่ตัวนกอะ

เฮ้ย ไม่เหลืออะไร

นกที่มีโดนกินเกลี้ยงเลยเหรอ

หมดจริงค่ะเหลือแต่กรง

เยี่ยมโหด โหดร้าย

คุณผู้ชมด้วยนะลองคิดดูสิมันเข้าไปยังไงอะ
นั่นแหละคำถามคือกรงนกเนี่ยมันก็ซี่เล็กถี่ถูกไหมคะ

มันไม่ได้มีช่องโหวที่จะเข้าไปได้เลย
เจ้าของคลิปแล้วก็เจ้าของนกเนี่ยก็คือคุณโกเมนพันดี
บอกงงเลยค่ะ มันเข้าไปตรงไหนเข้าไปได้ยังไง นั่นดิ
ตอนเข้าเนี่ยก็สงสัยแล้วว่าเข้ายังไงแต่ตอนออกนี่สิจะออกแบบไหนอีก

รอดูสิออกยังไงถ้าออกไม่ได้เดี๋ยวต้องช่วยจับแล้ว เออ
สุดท้ายนะคะคนเลี้ยงนกนี่แหละก็ต้องจับเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยออกจากกรง
แล้วไปปล่อยนะพร้อมกับต้องสวดแผ่เมตตาไปด้วย
เพราะว่าทำไงได้อะถูกไหม
มันกินไปแล้ว มันกินไปแล้วอะนะคะดังนั้นก็คือเตือนกันแหละค่ะ
ขนาดเราเนี่ยนะดูแลกรงสัตว์เลี้ยงของเรามิดชิดแล้วอะ
แต่ก็ยังมีสัตว์ที่มันไม่ได้รับเชิญสัตว์แปลกปลอมผู้ล่าแบบเนี้ย
เข้าไปกินสัตว์ของเราได้ เข้าไปได้ยังไง
คือถ้าเป็นงูผมก็จะเข้าใจได้ระดับหนึ่งแล้วว่า
เล็กกว่านี้ถูกไหมเอออันนี้มันมีขาด้วย
หาทางเข้าลำบากแต่มันเข้าไปแล้วอะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณโกเมนพันดีนะคะ
แหมมันเนี่ยจริงเลย อะไรนะ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงเลย ต้องระวัง
อาจจะต้องดูว่าปิดกรอนอะไรมีประตูอะไรแบบนั้นนะ